ช้างก็เหมือนกันนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าเหลือเกิน อ่าใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตกลงวันนี้เจ้าพลายเชอรี่เนี่ย
ที่ทำร้ายนักท่องเที่ยวที่เขาไปให้อาหารที่โคราชจนเสียชีวิต ถูกนำไปไว้ด้านหลังโรงแรมที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็ให้คนมาให้อาหารช้าง มาขี่ช้างแล้วนะครับตรงจุดเกิดเหตุนี่ไม่เจอแล้ว ค่ะ ค่ะ
เขามีอยู่สามเชือก นะฮะไปอยู่ข้างหลังหมดนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่
วันนี้นะฮะ พังเชอรี่นะครับพังเชอรี่นะครับถูกนำไปไว้หลังโรงแรมแล้วนะครับ
ทั้งสองเชือกนะครับแล้วก็เชอรี่ด้วยนะครับถูกนำไปล่ามไว้หลังโรงแรม
งดให้บริการนักท่องเที่ยวนี่เป็นป้ายที่ติดอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ล้อมเชือกเอาไว้นะครับหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ด้านหน้าโรงแรมวันนี้มีโซ่ที่ผูกติดอยู่กับต้นไม้แล้วก็ป้ายเตือนต่าง
ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะฮะ
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่อาจจะรอตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมนะครับ
คำถามที่ทุกคนมีก็คือว่าโอ้โห หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
จะทำยังไงกันต่อ ควานช้างก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้ว
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ดูแลช้าง
พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเอาอาหารไปให้ช้างเนี่ยช้างทำร้ายจนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
วันนี้ถูกนำไปล่ามเอาไว้หลังโรงแรมนะครับงดให้บริการนักท่องเที่ยว
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ลงพื้นที่ไปได้ไปคุยกับแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ที่ชื่อว่าเจ๊เล็ก นี่ฮะเจ๊เล็กเนี่ยร้านอยู่เยื้องกับโรงแรมจุดเกิดเหตุเลย
เล็กบอกว่าเช้าเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเช้ามากนะ
ตอนเช้ามาก เธอกำลังเตรียมของเปิดร้านอยู่
ผู้ตายเนี่ยเขาขับรถเข้ามานะครับเป็นรถกระบะมาจอดริมถนน
แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งโรงแรมที่มีช้างอยู่แต่ตอนนั้นควานช้างไม่อยู่
เพราะว่าออกไปเกี่ยวย่าให้ช้างกิน คือเขาจะไปอย่างนี้ทุกเช้า
สำหรับควานช้างนะไปเกี่ยวย่าให้ช้างจะกลับเข้ามาก็เกือบเก้าโมงเช้า
เพื่อมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นลักษณะแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน
จังหวะที่ผู้ตายเขาเดินเข้าไปหาช้างเนี่ย เจ๊เล็กบอกว่า ไม่เห็นจริงนะฮะ
ช่วงที่เดินเข้าไปแล้วก็ถูกช้างทำร้ายแม้ว่าร้านของเจ๊เนี่ยจะอยู่เยื้องกับจุดเกิดเหตุ
มันอาจจะดูใกล้แต่เจ๊เล็กบอกว่าลองมองไปสิมันเป็นจุดที่มันต้องลงเนิน
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันบังสายตาด้วย แล้วไม่มีเสียงด้วย เจ๊เล็กบอกว่าเสียงของช้างก็ไม่มี
เสียงคนตายร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่มีทุกอย่างมันเงียบไปหมด
จนกระทั่งมีรถกู้ภัยมีรถตำรวจมานี่แหละเจ๊เล็กบอกว่าถึงรู้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ไปดูก็อ้าวมีคนถูกช้างเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต เอาขยะไปทิ้งถังขยะแกก็เห็นรถจอดอยู่ฝั่งนี้เออเปิดไฟไฟไว้
ถ้ามันเป็นอะไรผิดสังเกตช้างมันร้อนมันอะไรมันก็จะร้องของมันมันก็อันนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงมองไม่เห็นจริงๆขนาดมองไปอย่างนี้ก็ไม่เห็นมันลุ่มเนาะเออแล้วมีหญ้าบังด้วยเราก็ไม่ไม่เห็นไม่ได้สังเกตอะ เออไม่ได้ยินเสียงร้องอะ
พี่เขาก็จะอยู่ของเขาตลอดแต่ตอนเช้าเนี่ยพี่เขาต้องไปหาอาหารให้เขาอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
เขาก็จะคอยบริการนักท่องเที่ยว
ขี่พาไปนำเที่ยวหรือว่าจะมาให้อาหารก็ได้
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็มาคนเดียว
จังหวะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่มาก็ทางผ่านเห็นช้าง
ก็เลยตั้งใจว่าจะซื้ออาหารให้ช้างมาถึงไม่เจอใคร
ก็เลยหยิบจากตระก้าที่จะมีจุดให้ใส่เงินห้าสิบบาทเอาไว้เนี่ย
เอามาให้ช้างเอามาให้เชือกที่เป็นเชือกตัวเล็กนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินไปหาพังเชอรี่ก็ถูกพังเชอรี่
งวงฟาดแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
ควานช้างเนี่ยชื่อว่าในเพ็งยิ้มรำนะครับ
เป็นควานช้างของพังเชอรี่นะครับเมื่อวานก็ให้ข้อมูล
บอกว่าช่วงนั้นผมก็ไม่อยู่นะก็ไปหา
อาหารไปเกี่ยวย่าเอาไว้ให้ช้าง ก็เลยไม่ได้ดูแลช้าง ค่ะ
รับว่าพังเชอรี่เนี่ยช่วงหลังเริ่มจะมีนิสัย
ระแวงตัวแล้วก็ไม่ไว้ใจใคร
เนื่องจากเคยถูกช้างป่าเนี่ยมาทำร้ายนี่วันนี้เราพยายามไปคุยด้วยอีกครั้งนะครับ
แต่ในเพ็งยิ้มรำควานช้างของพังเชอรี่เนี่ยนี่ฮะ
เขาบอกเนี่ยเคยถูกทำร้ายอย่างนี้ช้างป่าทำร้ายแบบเนี้ย
เขาบอกเขาไม่สะดวกจะให้ข้อมูล ยังเครียดยังกังวล
เรื่องถูกตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาดำเนินคดี
เนื่องจากตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาดำเนินคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
เพราะว่าเอาล่ะคุณล่ามโซ่ไว้ก็จริง
ติดป้ายไว้แล้วด้วย แต่ลักษณะของช้างแบบนี้เนี่ย
ที่รู้อยู่แล้วว่าดุร้ายเคยถูกช้างเนี่ยเคยถูกช้างป่าทำร้ายมาเนี่ย
แต่ปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับประมาท
ทำให้ผู้ที่เข้ามาเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เพ็งเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะครับข้อมูลทุกอย่าง
ให้ตำรวจไปหมดแล้วตอนสอบปากคำที่เหลือก็ขอให้เป็นเรื่องของ
ขั้นตอนทางคดีความก็แล้วกัน
ทางด้านของคดีความเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหมูศรีค่ะ
มีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลหมูศรีสามคน
แล้วก็เลยได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า เมื่อหนึ่งเดือนก่อน
พังเชอรี่เพิ่งทำร้ายนักท่องเที่ยวหญิงในลักษณะเดียวกันกับล่าสุดนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะคือมีนักท่องเที่ยวหญิงรายนึง
ถูกพังเชอรี่ทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าฟันหักไปสองซี่
แล้วก็มีบาดแผลตามลำตัวด้วยลักษณะคือเอาอาหารไปให้ช้าง
ตอนที่ไม่มีควานช้างอยู่เหมือนกันเป๊ะโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นห้ามีนาคมค่ะ
ตอนนั้นต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงเพราะมีพนักงานของรีสอร์ทเข้ามาช่วยเหลือ
ดึงตัวออกมาได้ทันไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นเหตุสลด
เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ได้แต่ว่านักท่องเที่ยวหญิงที่ได้รับบาดเจ็บคนนี้เนี่ย
ไม่อยากเอาเรื่องแล้วก็ไม่อยากเป็นข่าวก็เลยไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ

มีรายงานข่าวว่านักท่องเที่ยวหญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
รักษาตัวอยู่นานเกือบเดือนนะคะ
จะออกจากโรงพยาบาลเมื่อสองเมษายนนี้เองนะคะ

ค่ารักษาไปหลายแสนบาทค่ะ
แล้วก็บอกว่าอาการตอนนี้ยังเดินไม่ได้ยังเวียนหัว
ติดต่อมาที่ปางช้างที่เกิดเหตุแล้วแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะคะ

ผู้กำกับการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหมูศรีก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
ช้างสองเชือกเนี่ยที่เป็นของในเพลงยิ้มรำควานช้างคือพังเชอรี่แล้วก็พังป๋อมแปม
แล้วก็จะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบื้องต้นก็อย่างที่บอกไปว่า
ควานเพ็งเนี่ยโดนแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะแล้วก็ควานอีกสองคนก็โดนข้อหาเดียวกัน
ส่วนจะมีใครต้องรับผิดชอบหรือว่ามีข้อหาเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวสอบสวนผู้เกี่ยวข้องสรุปสำนวนคดีก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่า ช้างเคยมีประวัติทำร้ายคนมาแล้ว
มีประวัติที่มีแนวโน้มว่าจะทำร้ายคนด้วยแล้วยังมีการเอาออกมาให้บริการอีกแบบนี้

ที่ฝ่าฝืนป้ายเตือนของทางควานช้างหรือทางรีสอร์ทซึ่งมีป้ายเตือนอยู่สองป้าย
สองเกิดจากความประมาทหรือความรู้เท่าไม่ถึงการ
ของควานช้างหรือทางโรงแรมซึ่งรู้อยู่แล้วว่าอย่างเมื่อวานนี้ก็
หลังจากที่ ถูกช้างป่าเขาใหญ่เนี่ยทำร้ายพยายามที่จะมาผสมพันธุ์แล้วก็
ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บทำให้พฤติกรรมเขาเปลี่ยน
แต่ทางควานช้างและทางรีสอร์ทก็ยังยังลักษณะว่า
เอาช้างพังเชอรี่มาให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวใช้บริการ
ในการนั่งชมนั่งเที่ยวรีสอร์ทต่อไปนะครับ
มันก็เป็นเจตนาที่เล็งเห็นผลถึง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้
นี่ฮะท่านภูมิกับการสพหมูศรีนะครับ
พันตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสงท่านอธิบายให้จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็เอ๊ะตกลงแล้วใครประมาทแบบไหนอะไรยังไง
แต่ตรงเนี้ยมันมีข้อมูลที่ตำรวจบอกโอ้โหมันก็มีคดีอยู่ด้วยอะ
มีคนเคยถูกช้างเชือกนี้ทำร้ายอยู่แล้ว แล้วช้างก็มีประวัติอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้น แบบนี้มันเหมือนกับปล่อยประละเลยนะฮะแล้วก็ประมาทนะครับ
ที่ยังเอาช้างมาให้บริการนักท่องเที่ยวต่อให้ไม่เกิดกรณีนี้นะ
ที่นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาตอนที่ควานช้างไม่อยู่เนี่ย
แต่คุณจะไว้ใจได้อย่างไรว่าระหว่างที่คุณอยู่ด้วย
สมมุติถ้าถ้าควานอยู่ด้วยเนี่ยในกรณีลักษณะแบบนี้
ถ้าควานอยู่ด้วยเนี่ย แล้วเกิดช้างเนี่ย คลุ้มคลั่ง
หรือมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะทำยังไง
ใช่ไหมฮะควานช้างจะเอาอยู่หรือเปล่า
ถ้าเกิดมีมีควานช้างอยู่ด้วย ค่ะ
คนกับช้างใครสู้แรงกันไหวหรือเปล่า
คุณบอกตอนนี้ผมไม่อยู่ไงผมไม่เกี่ยวย่า
ผมไปเกี่ยวย่าให้ช้างไม่มีใครอยู่มีป้ายแล้วไง
แต่มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
คุณจะบอกอย่างนี้ว่าคุณไม่อยู่ได้เหรอ
ตำรวจบอกก็ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าประวัติของช้างเชือกนี้เป็นยังไง
แล้วสมมุติถ้าคุณอยู่ ถ้าคุณอยู่แล้วช้างเชือกนี้
เกิดเขาเครียดหรือเขาเกิดไม่ไว้วางใจใคร
เขาทำร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณทำยังไงคุณเอาอยู่หรือเปล่า
แม้ว่าคุณจะเป็นควานช้างคุณสามารถคุมอยู่หรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ อืม
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือนายราชันธีระพิทยาตระกูลนะครับอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ท่านเป็นนักวิชาการสุขาพิบาลชำนาญการพิเศษเทศบาลนครนครราชศรีมานะฮะ
ริมถนนสายธนรัฐกิโลเมตรที่สิบเก้าตะบนหมู่ศรีอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมา ช่วงสายวันนี้นะครับ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา ภรรยาของคุณราชันแล้วก็ลูกๆนะครับ
แล้วก็ครอบครัวด้วย นี่ฮะภรรยาก็เป็นลมตลอดเวลา ทำใจไม่ได้นะครับ
วันนี้นิมนต์พระไปนะครับเพื่อไปทำเรื่องติดต่อขอรับศพสามีนะครับ
ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วครับ คือภรรยาเนี่ย เป็นลมนะฮะร้องไห้
คือพร่ำแต่บอกว่าป๊าเจ็บไหม เรากลับบ้านกันเถอะเนี่ยฮะ

ภรรยาของคุณราชันที่เสียชีวิตนะครับ

ชื่อว่านางสุมาลีธีระพิทยาตระกูลนะครับ ที่โรงพยาบาลตอนไปติดต่อขอรับศพสามีเนี่ย
ก็บอกกับเรานะครับบอกว่าสามีเป็นคนจิตใจดี
เมื่อเช้าวานนี้นะครับก่อนเกิดเหตุไม่มีลางสังหรณ์อะไรเลยนะครับ
คือสามีก็ออกไปไหว้สารเจ้าพ่อเขาใหญ่ไปคนเดียวขากลับ ก็แวะให้อาหารช้าง
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามภาพนะครับซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมา
ที่สาราบำเพ็ญกุศลวัดดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
มาร่วมพิธีรดน้ำศพเพื่อแสดงความอาลัยกัน
คุณสุมาลีบอกกับเราอีกครั้งนะครับ บอกว่าการสูญเสียในครั้งนี้
ทำให้ครอบครัวขาดเสาหลัก ค่ะ
คือสามีปกติเป็นคนรักธรรมชาติเป็นคนจิตใจดี
ครั้งนี้เพิ่งกลับมาจากไปรับลูกชายกลับมาจากกรุงเทพ
เช้าเมื่อวานนี้สามีบอกว่า จะออกไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่

แต่เช้าเมื่อวานนี้สามีไปนานสองชั่วโมงกว่านะครับ
มารู้ข่าวอีกทีก็คือข่าวร้ายว่าสามีถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิต
เรามีแผนอยู่แล้วค่ะว่าจะไปรับลูกมาผ่อนผันทหาร ที่เดอะมอลล์วันที่
แต่จะไปตั้งแต่ตีสี่ ค่ะ นี่มันเราก็จะพักเขาใหญ่อยู่แล้วค่ะ ก็เลย
คุณราชันนะครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขวางสามวันนะครับ
หลังจากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่สิบแปดเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ